การแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาสองวันที่ผ่านมานะครับ
ถือว่าเป็นการทำหน้าที่นายรัฐมนตรีเป็นการทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มตัวครั้งแรก
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งมีผู้ที่ให้คะแนนกับพลเอกประยุทธ์ไว้อย่างไรบ้าง

นายปรเมศวร์อินทรชุมนุมรองอธิบดีสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุด
ชี้นายกรัฐมนตรีสอบตกในการอภิปรายนโยบายรัฐบาล
แต่ก็ควรให้โอกาสในการสอบซ่อมเพราะถือว่ายังมาตามกติกา
พร้อมฝากจากนี้ต้องใจเย็นควบคุมอารมณ์ให้ดี
เพราะในระบอบประชาธิปไตยต้องเปิดใจรับฟังความเห็นต่าง
ขณะที่นายสุขุมเฉลยทรัพย์ประธานที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ระบุเสียดายที่รัฐบาลไม่ใช้เวทีนี้
ในการชี้แจงแนวทางแก้ไขปัญหาปากท้องข้าวยากหมากแพง
แต่เน้นไปที่เศรษฐกิจมหาภาคซึ่งชาวบ้านเอื้อมไปไม่ถึง
ขณะที่จุดอ่อนของผลเอกประยุทธ์คือการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
จึงเกิดการประทะคารมกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยที่ใช้เกมการเมืองรูปแบบเก่า
ลักษณะยั่วยุและจุดอ่อนที่ปล่อยผ่านไปไม่ได้
คือการไม่แม่นข้อบังคับทั้งกฎหมายไม่ขออนุญาตประธาน
และการชี้หน้าสมาชิก
ด้านสมาชิกพักพลังประชารัฐอย่างแรมโบอีสาน
นายสุพรอัตถาวงศ์มองว่าการอภิปรายนโยบายของฝ่ายค้าน
ยังไม่ได้ลงลึกหรือมีประเด็นใหม่เพิ่มเติม
พร้อมชื่นชมนายกรัฐมนตรีที่มีความตั้งใจ
เข้าประชุมตอบคำถามของสมาชิกหากมีข้อสงสัย

ส่วนคะแนนนั้นแรมโบ้อีสานให้เต็มเต็มหนึ่งร้อยคะแนน โดยเฉพาะท่านนายกเองก็มีความตั้งใจที่ลุกขึ้นมาชี้แจงด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับคะแนนนายกให้เต็มนะให้เกินร้อยด้วยซ้ำไปครับแต่
ฝ่ายค้านวันนี้ต้องกลับไปแก้ไข
เนื้อหาการอภิปรายซึ่งยังไม่เข้าประเด็นเท่าไหร่ครับ
เสียดายที่แรมโบอีสานไม่ได้เข้าไปอยู่ในสภา

แล้วก็จะมีบรรยากาศที่มีสีสันกว่านี้ครับ
ปิดท้ายที่สื่อมวลชนอาวุโสอย่างนายสุภาพคลี่ขจาย

มีนายกรัฐมนตรีเป็นตัวชูโรงเรียกเรตติ้ง
ทำให้ประชาชนสนใจรับชมการถ่ายทอดสดมากขึ้น
แต่สิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องปรับปรุง

จะแตกต่างจากการสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชา

ถ้าอภิปรายมีเนื้อหาอย่างเดียว
เนื้อหาดีข้อมูลดีแต่ราบเรียบเนี่ย
คนไม่ฟังนะโดยเฉพาะการถ่ายทอดสด
มันต้องมีเรตติ้งมันต้องเรียกเรตติ้ง

ให้คนติดตามงานประชุมสภา
ก็คือหลังจากมีเรื่องตอนกลางคืนแล้ววันรุ่งขึ้น
ก็มาตอบคำถามมาชี้แจง
มาอธิบายในลีลาที่เป็นปกติ
ก็แปลว่าถึงจุดหนึ่งฟิลขาด

ก็ก็กลับมาในภาวะปกติ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในสภา
ผมคิดว่านายกคงได้บทเรียนเยอะ ข่าวไทยรัฐ